เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เอามาเตือนภัย
คือมันมีทั้งเรื่องหนึ่งที่เตือนภัยและอีกเรื่องหนึ่งน่าตกใจ
คือถ้าคุณอยู่ในมหาลัยแห่งนี้แล้วอยู่ดี
มีคนใส่เหมือนหน้ากากผี ถือไม้เบสบอลมา วิ่งไล่นิสิตนักศึกษา ครับ อุ๊ย
เฮ้ยแบบนี้มีเหรอดูคลิปค่ะ
ถามคุณคิงคนใกล้ตัวดิฉันก่อนเลย แล้วคุณผู้ชมส่งข้อความมาได้เลย
เป็นคุณคุณกลัวไหมคะ
โอ้โหกลัวสิฮะนี่นึกว่าแบบว่ามาช่วงฮาโลวีนหรือว่ามาถ่ายทำหนังผีนะเนี่ย

ก็นั่นนะดิแล้วนักศึกษาที่อยู่ตรงนั้นที่เห็น
แล้วคุณดูนะเขาไม่ใช่เดินเฉยเขาวิ่ง
วิ่งเข้าใส่แล้วนักศึกษากลัวกันหนีกระเจิงนะคะ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคลิปแรกนะคะต้องบอกก่อน
ในรั้วมหาวิทยาลัยนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นสอง สองเหตุการณ์

แล้วเขาบอกว่าเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านอโศก

เป็นช่วงค่ำและสภาพที่แต่งตัวมา

ใกล้ๆกับคณะศึกษาศาสตร์ค่ะ
ขณะที่นักศึกษาเดินเดินอยู่ผู้ชายคนนี้ค่ะ

ถือไม้เบสบอลวิ่งเข้ามาทำท่าจะฟาดใส่
คนแถวนั้นวิ่งหนีแตกคือ

ชายคนนี้เป็นวัยรุ่นชาวต่างชาติ

เพื่อจะเอาไปลงในโซเชียลอะไรแบบนี้เหรอฮะ หาทุกคนมีแต่คำว่าอึ้งแล้วสามอึ้งแล้วสิบเพราะอะไรทุกคนงงนะว่าคุณสร้างคอนเทนต์แบบนี้ได้เหรอ คุณทำแบบนี้ตื่นตกใจกันหมดนะคะแล้วมันน่ากลัวมากนะอะรู้เหตุแบบนี้แล้วเขาบอกว่าเจ้าที่รักษาความปลอดภัยก็เข้มงวดมากขึ้นแต่เรื่องนี้อืม
ความแตกตื่นตกใจให้กับนักศึกษาเพิ่มกับเหตุการณ์ที่สองค่ะ เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยเหมือนกัน แล้วเกิดขึ้นที่ห้องน้ำผู้หญิง นี่นี่นี่นี่คุณผู้ชมดูนะ คือมีการโพสต์เรื่องราวนี้เอาไว้จากนิสิตสาวคนหนึ่งที่เป็นผู้ประสบเหตุ
เธอบอกว่ามีสาวประเภทสองแต่งกายลักษณะคล้ายผู้หญิงสะพายกระเป๋าสีชมพูแบบนั้น
แต่นิสิตไหวตัวทันจับตัวสาวประเภทสองคนนี้ไว้ได้
นำตัวส่งตำรวจที่สนทองหล่อดำเนินคดีไอ้ที่ตกใจอะคือกล้องที่เขาไปแอบถ่ายอะคุณผู้ชม
คือคุณผู้ชมคะถ้าไม่สังเกตเราจะไม่รู้เลยมันเป็นกล้องที่มีขนาดเล็กมาก
แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าไปเจอคลิปนะคะที่สาวประเภทสองคนนี้แอบถ่ายเอาไว้เป็นจำนวนมาก
แล้วทำมานานแล้วนะคะแล้วก็เป็นคลิปของนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งนี้ทั้งนั้นเลย
ถามว่าคลิปเหล่านั้น เธอแอบถ่ายในห้องน้ำเธอเอาไปทำอะไรคุณคิงว่า ครับ
มันชัวร์อยู่แล้ว เอาไปขายจริงๆค่ะ ส่งขายเหรอฮะ
เอาไปขายต่อไปขายในโลกออนไลน์นี่แหละ
แล้วตรวจสอบประวัติเคยถูกจับคดีแบบนี้มาแล้วเนี่ย

นักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ออกมาเรียกร้องแล้ว
นอกจากแจ้งเตือนให้ทุกคนระมัดระวัง
แต่มีการเรียกร้องแล้วก็ตัดเพาะในธรรมนองว่า
มหาวิทยาลัยเปิดเหลือเกิน
ใครต่อใครเดินเข้าออกกันแบบนี้
และหลายคนบอกไม่ปลอดภัยซะแล้ว

เพิ่มความเข้มงวดเพื่อความปลอดภัยให้กับบรรดานิสิตต่างบริเวณนั้นด้วย
แล้วก็แถวนั้นก็จะมีโรงเรียนด้วยนะฮะ
เดี๋ยวเด็กก็จะกลัวกันไปหมดนะครับ